ตกใจแต่ว่าเป็นแก้มก้นขาวของสาวเจนี่ค่ะ
กลายเป็นประเด็นร้อนลอดว่อนโลกโซเชียลกันเลยทีเดียว
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตมากมาย
ไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
ฮือฮาสนั่นโลกโซเชียลจนต้องเรียกหารถดับเพลิงมาดับไฟในงานปาร์ตี้
ทันทีที่เพื่อนสาวสุดซีหนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้า อย่างวุ้นเส้นวิริฒิพา
ได้โพสต์ภาพคู่กับเจ้าของวันเกิดสาวเจนนี่ในวัย สามสิบห้า ปีเต็ม
เผยให้เห็นก้นอร่าอร่ำของนางเอกหน้าแบ๊วแบบเต็มจอ
ทั้งที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
บางก็ว่าเป็นการฆ่าเพื่อนสาวออกสื่อและโป๊จนเกินงามไปหรือเปล่า
ในขณะที่แฟนคลับบางคนก็เข้าใจว่านี่เป็นงานเลี้ยงส่วนตัวของนางเอกคนดังเท่านั้น
ไม่ได้เป็นการแต่งออกมาเดินในที่สาธารณะแต่อย่างใด
โดยภายหลังเหมือนสาววุ้นเส้นเองก็อาจจะรู้ตัวว่าภาพดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาในสังคมออนไลน์
ซึ่งตัดสินใจลบภาพทิ้งแล้วโพสต์ใหม่อีกครั้งในมุมที่มิดชิดมากกว่าเดิม
แต่ก็ดูเหมือนว่าจะสายไปซะแล้วล่ะค่ะ
เพราะสายเผือกโซเชียลแคปเอาไว้ได้ทัน แถมแชร์กันกระหน่ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่งานนี้ก่อนที่ใครจะพากันดราม่าอีรุงตุงนังกันไปใหญ่
นางเอกหน้าแบ๊วก็ขอโชว์ความสตรองโพสต์ภาพที่ร่วมเฟรมกับเพื่อนสนิท
นานาเวและสาววุ้นเส้นพร้อมข้อความว่า
ขอให้งดดราม่างานวันเกิดเมื่อคืนเพราะเธอถ่ายชุดว่ายน้ำมาสามรอบแล้ว
และงานก็จัดขึ้นแบบส่วนตัวส่วนตัวอีกด้วยค่ะ